พัทธลุงนึกว่าเกิดสงครามนะคะดวนปืนกันโอ้โห
สนั่นจนชาวบ้านนี่เขาหนีตายกันเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นอดีตสามีเจอกับแฟนใหม่
เจอหน้ากันปุ๊บชักปืนยิงใส่กันปั๊บครับเพราะดีนะคะ
ยังไม่มีใครเจ็บยังไม่มีใครตายแต่นี่ค่ะฝากรอยกระสุนเอาไว้ที่
ท้ายรถตู้แช่เย็นรถกระบะคันนี้ค่ะ ตรงนี้คือตำบลท่ามีหรำอำเภอเมืองพัทลุงนะคะ ครับ
ต้นไม้นี่ก็โดนไปด้วยเลยดูสินั่นน่ะอยู่เฉยดีก็โดนกระสุนปืนเสียบเข้าไปแบบนั้น
ตำรวจเชิญตัวเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้ามที่พบรอยกระสุนไปให้ปากคำที่โรงพักนะคะ
เธอบอกว่าคนก่อเหตุคืออดีตสามีเธอเองส่วนอีกคนนึงที่ยิงดวนปืนใส่กันก็คือแฟนใหม่ของเธอเอง
ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นคือเมื่อเช้าอดีตสามีพาลูกสาวมาส่งหลังจากที่พาไปนอนเล่นที่บ้านเพราะเธอเลิกกันไง
พอมาถึงก็เห็นเธอเล่นมือถือแชทคุยกับแฟนใหม่ ไม่พอใจเลยแชทไปท้าทายกัน
สุดท้ายแฟนใหม่ก็บ้าจี้ด้วยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาถึงที่พอ
เจอหน้ากันปุ๊บอดีตสามีชักลูกซองออกมายิงเปิดก่อนปั๊บ
แฟนใหม่ก้มหลบชักเก้ามอมอยิงสวนไปอีก โอ้โห
แล้วหนีกันไปทั้งคู่เลยเพราะรู้ตัวว่าทำผิดกฎหมายนะคะ

เล่าให้ฟังว่าเธอเลิกกับอดีตสามีไปสี่เดือนแล้ว
แต่ก็ยังคงเป็นพ่อและแม่ของลูกไงคะ
ก็เลยยังมีแวะเวียนมาดูแลลูกบ้างแวะเวียนมาหาบ้าง
คาดว่าอาจจะหึงหรือเปล่าหรืออาจจะไม่พอใจหรือเปล่า

ฟังชาวบ้านเขาเล่าเหตุการณ์กันหน่อยเขาบอกอุ้ย
ขนลุกขนพองหนีตายกันแทบไม่ไหว
เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุทั้งคู่

พื้นที่นะคะก็กำลังเร่งติดตามตัวกันอยู่
ถึงแม้ว่าที่ดวนปืนกันไปจะไม่มีคนเจ็บคนตายนะคะ
แต่ว่ากลัวว่าถ้าเกิดไปเจอกันระหว่างทางเนี่ย
ปืนก็มีกันทั้งคู่ไงเดี๋ยวจะไปพานดวนปืนกันอีก